มีข่าวสารมากมายหลากหลายจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวกันเลยดีกว่านะคะ ค่ะดีครับ
พาไปจุดแรกที่เขาเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในสิบจุดเช็คอินของจังหวัดนครศรีธรรมราชกันเลยนะคะ อืม
เขาว่ากันว่าลงภาคใต้อาจจะนึกถึงแต่ทะเลใช่ไหมคะ ใช่ ใช่
แต่ที่นี่จะพาไปดูก็เป็นทะเลเหมือนกันแต่คือทะเลหมอกที่ สวยงาม มากๆเลยล่ะค่ะ อ๋อเหรอ
เขาศูนย์นี่เองค่ะเป็นสุดยอดของทะเลหมอกที่มีวิวที่สวยงาม
ของจังหวัดนครศรีธรรมราชไปเมืองนครนคร ช่วง นี้เนี่ย อ่าไปเมืองนคร
นักท่องเที่ยวเขาไปกันเยอะ เพราะว่าไปกางเต็นท์ชมวิวทิวทัศน์บรรยากาศสวยงามแบบนี้ค่ะ ครับ
ทุกคนก็จะตื่นแต่เช้าเพื่อมารอดูพระอาทิตย์ขึ้นแล้วก็รอชมทะเลหมอกแบบนี้
คนเยอะมากเลยนะเพราะว่ามันเป็นช่วงส่งท้ายปลายปีไงคะ
คือจุดนี้นะคะเมื่อก่อนเนี่ยมันเป็นพื้นที่ที่มีการขุดแร่
จนกระทั่งเขามีการสั่งปิดหลังจากนั้นมาทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราช
ก็มาปรับปรุงพัฒนาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยว ทำให้ตอนนี้นะคะหลายคนอะพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า อืม
ประทับใจมากเมื่อได้มาเห็นธรรมชาติบนเขาศูนย์แห่งนี้
และแต่ละคนนะก็ต้องเตรียมพร้อมมาอย่างดีเพราะว่าถ้าจะต้องการเห็นทิวทัศน์ที่สวยงามก็ต้องมาแต่เช้า
หรือนอนค้างคืนข้างบนได้เลย ช่วงสายๆประมาณเจ็ดโมงเช้าอะสายหรือยังยังนะอืม
สายแล้วสายนิดนึงเริ่มพระอาทิตย์ขึ้นแล้ว
ช่วงนั้นแหละ เจ็ดแปดโมงก็จะเริ่มเห็นพระอาทิตย์ขึ้นแล้วนะคะ
แล้วช่วงประมาณสักแปดโมงนิดๆเนี่ยก็จะเห็นทะเลหมอกสุดลูกหู ลูกตาสวยงามเป็น คลื่นเหมือนคลื่นทะเลอะไรแบบนี้ค่ะ อ๋ อ ค่ะ
แล้วมองไปสุดลูกหูลูกตาเราก็จะเห็นภูเขาสูงตระหง่านโผล่ขึ้นมากลางทะเลหมอก

กางเต็นท์ได้อุ้ยเห็นยกจักรยานได้ด้วยเหรอคะ
อันนี้เป็นการถ่ายรูปของเขา แล้วแต่ แล้วแต่จะสร้างสรรค์กันเลยเนี่ย อ๋ อ ค่ะ

ไม่ว่าจะเป็นช่วงเช้าสายบ่ายเย็นมืดค่ำยังไงเนี่ยก็ประทับใจกันทั้งนั้นเลยนะคะ
เพราะว่า นี่เป็นอีกจุดหนึ่งหนึ่งจุดชมวิวที่ช่วงปีใหม่เนี่ย อืม
มีการมาเตรียมพร้อมเพื่อจะมาเที่ยวที่นี่กันเยอะแยะมากมาย
เพราะฉะนั้นนะใครจะวางแผนไปเที่ยวช่วงปลายปีแห่งนี้
ลองดูไป เช็คอินดูที่เขาศูนย์จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ ค่ะ